ก็ไม่ได้โปร่งมากมายและตอนนี้ ได้กลิ่นเอ้ยได้กลิ่นฝน
โทมัสได้กลิ่นฝนเหมือนพี่ไหมกลิ่นฝนคุณผู้ชม
งั้นแสดงว่าช่วงนี้ฝนจะกลับมา
ตกเยอะขึ้นนะตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงกลาง
สัปดาห์หน้าเลยงั้นเราดูเรื่องของภาพถ่ายดาว
จากกรมอุตุกันก่อนนะคะภาพถ่ายดาวเทียมณช่วงเวลานี้
ขอดูชัดหน่อย โอ้ยเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปาง
เริ่มมีเมฆที่อาจจะทำให้เกิดฝนได้ก่อตัวมาตั้งแต่เช้าแบบนี้เลยค่ะ
ปัจจัยที่จะทำให้เกิดฝนช่วงนี้และยาวไปจนถึงสัปดาห์หน้าเนี่ย
ดูเลยร่องฝนตัวแอลเนี่ยเขาเคลื่อนตัวตะวันตกไปตะวันออกใช่ไหม
เขาเคลื่อนตัวช่วงนี้พาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
เขาจะออกไปไหนออกไปแถวเวียดนามและสังเกตเห็นว่าแถบเนี่ย
มันประชิดภาคเหนือของประเทศไทยมากส่งผลให้ทางตอนบนของประเทศ
ภาคเหนือภาคอีสานฝนตกเยอะนะคะตกแช่ตกนานด้วย
อกจากนี้ปัจจัยที่สองลมมรสุมช่วงนี้กำลังแรงขึ้นด้วยนะคะ
สองตัวเนี้ยเขาประสานการทำงานกันทำให้ช่วงนี้ชุ่มฉ่ำทั่วไทยไปเลยค่ะฝน
ฝนมาช่วงไหนบ้างปกติแล้วตั้งแต่สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
เราพยากรกันไว้ว่าเช้าไม่มีฝนมาตั้งแต่ช่วงบ่ายๆเป็นต้นไป
แต่วันนี้เช้านี้ฟ้าเริ่มอึมครึมแล้วนะคะหลายพื้นที่เลยค่ะ
และหลังจากนั้นตกลงมาเลยค่ะบ่ายไม่แก่ด้วย
ประมาณบ่ายหนึ่งเอ่อประมาณบ่ายโมงบ่ายสองโอ้ยตกเยอะเหมือนกันนะคะ
โดยเฉพาะฝั่งตะวันตกของประเทศไทยค่ะแล้วก็กระจายไปเลยค่ะ
มีความเป็นไปได้ว่ากรุงเทพมหานครจะฝนตกเลยนะ
ช่วงบ่ายนี้นะคะระมัดระวังกันด้วยนะคะ
แล้วก็ทั่วไทยด้วยภาคตรงภาคใต้ภาคเหนือภาคอีสานมาหมดเลย
พอฝนเยอะคลื่นก็สูงตามไปด้วยจะเห็นว่าทะเลอันดามันแหม
กลับมาสูงอีกแล้วอะเอาแล้วจะไปเที่ยวยังไงล่ะทีนี้
โดยเฉพาะพังงาภูเก็ต คลื่นประชิดฝั่งด้วย
จุดไหนที่มีฝนนี่ยิ่งสูงเลยนะสูงมากกว่าสองเมตร
จะสังเกตนู่นฝั่งนู้นฝั่งอ่าวไทย
ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นสีฟ้าสดใส
วันนี้เริ่มกลายเป็นสีน้ำเงินแล้วแสดงว่า
คลื่นเริ่มสูงประมาณหนึ่งเมตรห้าสิบเซนติเมตรค่ะ
อกจากนี้สิ่งที่เราจะต้องจับตา
คุณผู้ชมเห็นเจ้าตัวหมุนวงกลมวงกลมตรงนั้นไหม

นั่นคือยอมความกดอากาศต่ำที่ก่อตัวเป็นพายุดิบ
แล้วแล้วเขาจะพัฒนาตัวเป็นพายุโซนร้อน
โอ๊ยเขาจะไปไหนกลัวจังเลยค่ะ
กลัวจะเข้าประเทศไทยเดี๋ยวเขาจะพัดขึ้นประเทศจีนนะคะ
ขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนในช่วงวันเสาร์นี้
แต่ส่งผลกระทบทางอ้อมต่อประเทศไทยแน่นอนค่ะ
พื้นที่ประเทศไทยตอนนี้ อากาศมันเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ
ร้อนสลับฝนบางพื้นที่ฝนทิ้งช่วงไปเลยค่ะ
นี่จะให้คุณผู้ชมเห็นจุดนี้เป็นจุดที่ฝนทิ้งช่วงที่มหาสารคามค่ะ
ฝนทิ้งช่วงเนี่ยทำให้น้ำในแม่น้ำชีลดลงอย่างรวดเร็ว
แล้วตะลิ่งตะลิ่งซุดโอ้ยตายแล้วน้ำขึ้นก็ต้องระวัง

นาห้องน้ำและโรงครัวของวัดเสนาวารีค่ะ
บ้านเรือนของชาวบ้านด้วยถล่มลงแม่น้ำไปเลย
ไปเลยทั้งหลังเหลือแต่เสาค่ะ
ตอนนี้ที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยเคราะห์ดีมากเลยไม่มีใครอยู่ในบ้าน
ถามว่าก่อนตลิ่งซุดมันมีสัญญาณอะไรไหม
มันไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยเราก็อยากรู้เนาะ

มันออกมากินย่าและภาพที่เห็นเนี่ยไม่ได้นัดกับช้างนะมาแบบบังเอิญเลย

ช้างโขลงเนี่ยที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ออกมาเป็นรอบที่สองแล้ว
ออกมาทำไมออกมากินต้นไม้ที่กำลังผลิดอกใบอ่อน
เป็นแหล่งอาหารที่น้องเขาชอบมากเลยค่ะอุ้ยเนี่ยเขาบอกว่าใครที่ไปเที่ยวเนี่ยนะคะ
ไปเที่ยวตามอุทยานแห่งชาติต่างและไปเจอช้างป่าแบบนี้
ถือว่าเป็นโชคดีมากเลยนะคะดิฉันเนี่ยไม่เคยเห็นเลยอะ
ไปเที่ยวไม่เคยเห็นเลยเจ้าช้างนี่อยากจะไปเห็นสักครั้ง
แต่ว่าเอาครั้งหน้าก่อนนะ วันนี้อยู่หัวหิน
หลายคนบอกวางแผนจะไปเที่ยวสุดสัปดาห์นี้อาจจะต้องผิดหวังหน่อยนะคะ
เพราะว่าฝนเนี่ยลงมากวนใจ